มีบ้านหลังหนึ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะฮะ
เขามีลูกเล็กเล็กนะครับแล้วจังหวะก็มีลูกของเพื่อนบ้าน
ก็มาวิ่งเล่นที่บ้านลูกของเพื่อนบ้านก็อายุหกขวบแล้วนะ
แต่ว่าลูกตัวเองก็เล็กกว่าอยู่ดีลูกร้อง
ก็มาถามเด็กที่มาวิ่งเล่นที่บ้านน้องเป็นไร บอกน้องตกโซฟา
แต่ว่าคุณพ่อเขาลองไปเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ว่าลูกของเราร้องเนี่ย ลูกตัวเล็กนิดเดียว
ร้องตะโกนลั่นเลยเนี่ยนะฮะไม่ได้ตกโซฟานะไม่ได้ตกโซฟานะฮะ
แต่ว่าถูกเด็กข้างบ้านเตะเข้าไปหลายครั้งเลยฮะ
น้องเสื้อเหลืองเนี่ย ที่เป็นเด็กข้างบ้านเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตหยุดภาพไว้หน่อยก็แล้วกัน
หนูน้อยเขาตัวเล็กมาก โอ้ยเสื้อขาวยังคานต้วมเตี้ยม
ต้วมเตี้ยมอยู่เลย บอกอะไรไม่ได้หรอกว่าโดนอะไรอะ ร้องเนี่ย นี่ฮะ
คือช่วงนั้นน่ะนะแม่เขาเข้าไปชงนมนะครับเหตุการณ์เนี้ยนะครับ
เป็นผู้ที่เผยแพร่คลิปกล้องวงจรปิดในบ้านที่ลำปางในโลกออนไลน์
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะคุณพ่อเขาไม่ได้อะไรหรอกเขาอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะ
ว่าอย่าให้คลาดสายตานะครับไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นลูกเล็กนะครับ
บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
พ่อบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เด็กผู้หญิงเสื้อเหลืองอายุหกปีนะครับเป็นลูกของเพื่อนบ้านมาเล่นที่บ้าน
ตอนนั้นภรรยาก็เข้าไปชงนมให้กับลูกสาวตัวเล็กนะครับ
แล้วได้ยินเสียงลูกร้องก็วิ่งออกมาดูแล้วก็ปลอบลูกนะ
ทีนี้ลูกก็บอกอะไรไม่ได้อยู่แล้วตัวนิดเดียวก็เลยถามเด็กหญิงวัยหกขวบว่าเออน้องเป็นอะไร
เด็กบอกว่าน้องตกโซฟานะฮะแล้วก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูในตอนหลังนะครับ
ถึงจะเห็นว่าลูกไม่ได้ตกโซฟานะลูกสาววัยขวบเศษเนี่ยไม่ได้ตกโซฟา
แต่ถูกเด็กหญิงวัยหกขวบเพื่อนบ้านเตะไปสองสามทีนะฮะ เห็นคลิปนี้ก็ยอมรับว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่บอกว่าเสียใจก็เสียใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่คงทำอะไรไม่ได้
เพราะน้องลูกสาวเพื่อนบ้านเสื้อสีเหลืองก็จะถือว่ายังเด็กอะหกขวบอะนะครับ
ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกเพียงแต่เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนผู้ปกครองคนอื่นว่าอย่าปล่อยลูกหลานตัวเล็กที่เป็นเด็กมากเนี่ย
จะเด็กมากเด็กน้อยก็แล้วแต่อยู่ลำพัง
น้องเสื้อเหลืองบอกว่า น้องตัวเล็กตกโซฟา ผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงแบบกระแทกอะไรเลย
ผมก็เลยแบบไล่เปิดกล้องวงจรปิดดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
พอจากเปิดเสร็จผมก็ รู้สึกโมโหแต่แบบผมทำอะไรไม่ได้
ก็คือน้องยังเด็กเล็กอยู่ น้องก็บอกว่า
น้องมากวนก็เลยรู้สึกโมโหก็เลยแบบทำทำแบบนั้นกับน้องไปครับ
ส่วนยายของเด็กหญิงวัยหกขวบนะฮะที่ไปแกล้งน้องเพื่อนบ้านเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่รู้เรื่องก็ได้รีบไปขอโทษพ่อกับแม่ของหนูน้อยวัยขวบเศษแล้วนะครับ
แล้วก็มาสอนหลานตัวเองว่าทำแบบนี้กับน้องกับใครยังไงไม่ได้นะครับ

เสียใจสำนึกผิดแล้วยายก็ลงโทษด้วยการกักบริเวณ
ให้หลานออกไปเล่นนอกบ้านเพื่อให้สำนึกถึงสิ่งที่ทำลงไป
คือถามว่าเด็กไหมก็เด็กนั่นแหละนะก็หกขวบอะแต่ก็
ตักเตือนให้เด็กไม่ทำอีกต้องให้เด็กเขารู้ว่าเรื่องแบบนี้มันทำไม่ได้